ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ พระเจริญ พระเจริญ
ทรงพระเจริญ โอ้ยมีบุญลูก
พระเจริญ
ตรงเขาเจริญตรงเขาเจริญ
สงฆาตเจริญสงฆาตเจริญ
คือวันนั้นผมไปเดิน

นะฮะโทรเออก็คือนัดก็คือ
ทักมาบอกว่าเออไปรับเสด็จใน

มรกตนะก็คือวันนั้นผมก็ไม่คิด
ว่าผมจะได้ไป แต่ก็ทำธุระ

เสด็จกับเพื่อนหน่อยก็นัดกันที่โรงเรียน
ครับผมใส่เสื้อเหลืองไป ครับ สี่ อืม เราไป
โมงกว่าๆครับผมเจียนจะห้าโมงแล้วครับ

เป็นครั้งแรกเลยฮะที่ไปเฝ้าใน
หลวงท่านครับผม ที่ผ่านมาเคยไปรอรับเสด็จแบบ ก็ตอนคือมัน

ตรงกับวันที่เรียนหนังสือด้วยอะไรด้วย
ครับผมเจ้าหน้าที่ก็เขาก็บอก

ทุกประชาชน เนี่ยได้รับ

ท่านใกล้ชิดครับผม ก่อนที่

กับท่าน เราจะบอกอะไรกับท่าน ผมก็

ตอนนั้นก็ พอเจอท่านจริง

ในหัวผมพูดเลย บอกทูลท่านเลย
นั้นก็บอกว่าในหลวงก็หม่อมมาถวาย

ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ใน

ต้องต้องสู้อย่ายอมแพ้เพราะว่าวันนี้
สภาพบ้านเมืองก็มีความขัดแ
งกันอยู่ ก็ก่อนที่ท่านจะเสด็จ

นะ ก็ ผมก็เห็น

มีพระราชประสงค์ที่จะให้

รักกันไม่แตกแยกกัน ผมก็ไม่เจอ
ท่านก็พูดเลยในหลวงต้องสู้นะพ
ค่ะอย่ายอมแพ้นะพี่ค่ะ

ไม่ใช่ว่าพระองค์ท่านน่ะ ทรง

ที่คอยยืนยันกับท่านด้วย ตอนนั้นพระองค์ทรงมองมาที่เรา ใช่
ครับผม ใช่ครับผม ฟังในสิ่งที่เราพูด อืมตอนนั้น คือรู้สึกประหม่าไหมหรือรู้สึกตื่นเต้นหรือรู้สึกว่า ตื่นเต้นตื่นตื่น

มากๆครับ ที่พระองค์ท่านได้
ทูลกับพระองค์ท่าน ว่า
ต้องสู้พะยะค่ะอย่ายอมแพ้พะยะค่ะ ใจ ได้ และพระองค์ได้ตอบ

เลยแต่เท่าที่ผมได้ยินใกล้ๆ
ท่านก็ขอบใจ ตอนนั้น พระพักตร์ของพระองค์ท่านหรือยังไงเล่า พระเสโทไหลท่วมพระ

ท่านก็พระเสโทไหลท่วมเลยก็
เห็นว่าคนเธอท่านเป็น
ถึงเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินสามารถถ้าท่าน

กล้าว่าท่านอะไรท่าน แต่อันนี้ท่าน
ตั้งใจที่จะมา พบหาประชา

เพื่อให้ประชาชนได้ชื่น

องค์เลย ว่าพระองค์ทรงทุ่มเทพระ
วรกายนะฮะ ให้กับประสงค์นิกรที่

มากครับพูดไม่ออกเลยฮะ ตอนไม่ถึง

ด้วยก็ต้องเอ่อกล่าวเอ่อ

ได้จับพระหัตถ์
ท่านครับผมพระเจ้าพระท่าน
ก็บอกว่าในหลวงก็หม่อมเอ่อ

เนี่ยฮะก็วัดราชบพิธได้ได้รับ

ผมก็ได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านได้ใกล้เอ่อได้

ธิคุณในครั้งนั้น ก็ไม่ได้ใกล้ชิด

พระองค์ท่านครับผม ก็เห็นแล้วก็บางคือ

เอ่อไอกระแสล้มเจ้าอะไร

พระองค์ได้ฟังเรื่องจากคนที่คอย
ตามเสด็จคอย เอ่อคอยเข้าเฝ้า
พระองค์นะฮะตลอดคือมันก็เรื่องบางบางเรื่อง

มันปลุกปั่นนะครับผมก็ขอก็คือผมไม่ได้

ไม่เท่าตาเห็นนะฮะก็นั่นแหละครับว่า

องค์ก็ไม่ใช่พระองค์ก็ ก็
ทรงมีพระราชจริยวัตรที่ง
งามครับ ผม ก็คือ ค่ะ อืมทีนี้

ก่อนที่รับเสด็จที่วัดราชบพิธ

นะครับผมก็ตอน

มารอบหน้าขอท่านเซลฟี่เลยสิผมก็ว่าใคร
จะไปกล้าในหลวงนั้นน่ะนะครับก็ผมพอมาถึงหน้างานจริงๆเนี่ยก็
วันที่รับเสด็จท่านผมไม่เคยคิดเลยว่าไม่คาดคิดฮะว่าท่านจะเสด็จมา
ครับผมก็พอได้ทูลกับพระองค์ท่านความกล้าที่อยู่ในเบื้องลึก
นะฮะก็ขึ้นมาก็ว่าในหลวงก็หม่อมขอเซลฟี่ได้ไหมพะยะค่ะ
ท่านก็บอกอ๋อได้ท่านก็พยักพยักแล้วก็หันตัวผมก็หันตัว
แล้วก็มีจังหวะหนึ่งก็คือผมถ่ายวิดีโอไว้ฮะแล้วก็กดเปลี่ยนวิดีโอเป็นกล้อง
ก็ที่มีจังหวะหนึ่งหันไปหาพระองค์ท่านว่าขออนุญาตพระพุทธเจ้าค่ะ
มันไม่น่าจะเป็นรูปที่โด่งดังอะไรขนาดนั้นก็คือผมถ่ายก็ด้วยความที่ว่ามีโอกาสได้ใกล้ชิดกับพระองค์ก็เป็นรูปที่
ลึกไม่คิดว่าจะเป็นกระแสอะไรขนาดนี้ฮะ
พอมาบอกกับคนใกล้ชิดรวมไปถึงญาติพี่น้องเพื่อนอะไรเงี้ยหลายคนเชื่อ

ตัดต่อหรือเปล่ามาส่งรูปแบบนี้ไม่ดีนะ

เพราะว่าไม่มีคือไม่มีใครที่ได้เซลฟี่กับ

แต่พอผมว่าถ้าหลังจากผมขอเสร็จมันต้องมีคนขอแน่นอนครับผม

ค่ะ ทีนี้เอ่อ ตอนนี้ก็ยังปลาบปลื้มปิติยินดีอยู่แหละ
คุณที่เยาวชนอย่างผมคนหนึ่งที่จะได้รับต่อองค์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้รับจากพระองค์ใกล้ชิดมากๆครับผม
อืม ในฐานะที่เราก็เป็นเยาวชนคนไทยคนหนึ่ง แล้วก็ได้มาสัมผัสมีช่วง วินาทีหรือโอ
ก็เพื่อไม่ให้เกิดทัวร์ลงนะฮะก็

คือเอ่อบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราฟังจากคนอื่นมา
ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณนิดนึงฮะก็
ผมก็เคยเป็นคนที่เสพข่าวอย่างนั้นมาก่อน
เชื่อสื่ออย่างเดียวบ้างอะไรบ้าง

เพื่อให้ได้รับความรู้สึกที่
บางก็ปลาบปลื้มปิติครับเพราะบาง

อะไรนั่นกันนะครับ อืม เราอยาก ฝากบอกไปถึง บุคคลที่นั่งอยู่ใกล้เราแต่ไม่ได้มีโอกาสแบบนั้นหรือเขาอาจจะ
กล้าอะไรอย่างเงี้ยหรือรวมไปถึง คนที่แชร์เนาะก็คือคุณแม่การคุณหมออะไรต่างๆบอกเขาว่ายังไงบ้างกับกับกับสิ่ง ที่เขาได้เผยแพร่ No.

ขอบพระคุณมากครับผมที่เอ่อ
ให้ความกรุณาถ่ายวิดีโอให้ผม
อะไรอย่างนี้ก็เป็นบุญของชีวิตผมก็ขอบคุณ เอ่อคุณเอ่อบริเวณรอบข้างนะ

ก็สละเวลาถ่ายให้ให้กับช่วงเวลาสำคัญนี้ครับผม
ก็ขอบคุณคุณป้ามากๆครับ

เหน็ดเหนื่อยเพื่อประชาชนนะครับผม
บางคือด้วยความว่าบางบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะยังไม่ได้ศึกษาถี่ถ้วนดี
แต่ผมเท่าที่ผมเข้าเฝ้าพระองค์ท่านได้ยินจากคนที่ตามเสด็จท่านเนี่ย
แต่ท่านทรงแต่ท่านทรงปิดทองหลังพระ ครับผม
ทรงทำเพื่อประชาชนแต่ก็ไม่อยากให้ประชาชนรู้
อยากให้เป็นการปิดทองหลังพระตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับผม
พระองค์ทรง ทรงต้องการจะเข้าหาประชาชนเข้าพบประชาชนนะครับผมเห็น
คือเหนื่อยคือวันนั้นรอห้าชั่วโมงตอนแรกเห็นเขาบอกว่าจะได้รับเสด็จแต่ผมเข้าใจครับ
เพราะว่าคนมารอรับเสด็จท่านมหาศาลจริงๆครับผมตั้งแต่ประตูวิเศษชัยศรี
ดำเนินมาก็เยอะก็เสด็จไปทางระหว่าง องศาหลักเมืองนะฮะแล้วก็กระทรวงกลาโหมนั้นก็ได้ยินทรงพระเจริญไล่มาเรื่อยๆครับผม
พระองค์ทรง มาพบแขกพบแขกคนสำคัญของพระองค์นะครับ ซึ่งก็คือประชาชน ก็คือ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณมากๆครับไม่มีโอกาสไหนแล้วที่จะ
ที่ผมจะได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดได้ทูลท่านขนาดนี้ฮะ
เข้าใจได้ว่าอาจจะเป็นการไม่เหมาะสมอาจจะเป็นการบังอาจ

แต่พระองค์ท่านก็ทรงสละเวลาส่วนพระองค์แม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว
ให้กับผมได้เซลฟี่กับพระองค์ท่านก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณมากครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่แสดงว่าพระองค์เนี่ยไม่ได้ห่างไกลประชาชน

พระองค์ทรงรักเยาวชนไทย และพร้อมจะรับฟังเยาวชนไทยเสมอครับผม
เหมือนที่ผมขอท่านแล้วท่านก็ทรงรับฟัง
แล้วท่านก็ทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เซลฟี่ด้วยครับ